ไปเอาใจช่วยหนุ่มชุดทหารคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
เอ็นไป เอ็นซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเหมือนจะไหว เออ
แต่จะรอดฝั่งไหมเนี่ย
โอ้โหลุ้น ตั้งนานเกือบ

ดันมาเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
แม่ตอนแรกก็พอได้นะ พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งพอได้นะ โอ้

ดูทรงใครก็น่าจะบอกได้ว่าเต็มคาราเบลฮะ
เมาไหม เมาดิ

พอไปถึงแยกไฟแดงโอ้เกือบล้ำ
เกือบล้ำไปทางขวาแล้วค่อยมาซ้ายปุ๊บ

เขาก็ขับไปดูเฮ้ยเขาจะไหวไหม
สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงครับ
พอเลี้ยวเท่านั้นแหละเสียการทรงตัวเลย
สภาพแบบนี้เขาบอกเออมันเป็นงึกงึกงักงัก

แล้วแถวนั้นคุณผู้ชมหน้าโรงพยาบาลพอดีเลย
เออแต่คนที่ขับตามมาก็กลัวไง

คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ครับ
บอกว่าเขาเองกำลังขับเข้าตัวเมืองสุรินท
ไปเจอนุ่มแต่งกายคล้ายทหาร

เออแล้วก็ขี่เซไปเซมาแบบนี้มันหวาดเสียวครับ

โชคดีไม่มีรถสวนมา
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้

ได้ไม่มีใครว่าแต่อย่าขับขี่นะครับ